เพราะก่อนหน้านี้นำเสนอข่าวเป็นระยะมีคนแกล้งจริงบ้าง
บางคนติดธุระไม่สามารถรับได้จริงหรือบางคนแคนเซิลกลางทาง
แล้วจะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยถูกคนหลอกไม่พอ
จะถูกผีหลอกเอานะ ใช่ค่ะเพราะว่ามีคนสั่งแกร็บฟู้ด
สั่งเป็นน้ำขิงสั่งเป็นบัวลอยน้ำขิงอะไรประมาณนี้
ให้ไปส่งโดยระบุว่าไปส่งสาลาสามสิบเอ็ดวัดธาตุทอง
เอาได้รับคำสั่งไม่ว่าจะไปที่ไหนแหละผมต้องรับผิดชอบ
วัดท่าทองตรงเอกมัย อ่าใช่ค่ะเขาก็รับคำสั่งนี้
แล้วเขาก็ซื้อตามคำสั่งเอาไปส่งแต่หลังจากนั้นพอไปถึงค่ะ
สาราสวดศพสามสิบเอ็ดเนี่ย ไม่มีคนมารับพยายามติดต่อกลับไป
ก็ไม่มีเขาบอกว่าอะหนึ่งแหละทั้งหลอนหลอนว่าไม่แน่ใจว่าคนสั่งเนี่ย
เป็นคนหรือเปล่าสองกลัวกลัวว่าถ้าคนสั่งเป็นลูกค้าจริง
เป็นคนจริงมีตัวตนจริงจะไม่ได้กินอาหารของเขา
และถ้าไม่มีคนรับแบบนี้เขาก็ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของค่าอาหารเองเนี่ยนะคะ
แคนเซิลออเดอร์ไป คนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์เนี่ยนะคะ
ก็คือพี่แกรฟฟู้ดคนนี้ตามภาพเลยนะคะแคปชั่นทำไมผมต้องมาเจออะไรแบบนี้
มีคนสั่งอาหารให้มาส่งนัดเจอหน้าสาราสามสิบเอ็ด
พอเข้ามาที่วัดถามคนในวัดคนในวัดบอกสาราสามสิบเอ็ด
ไม่มีแน่ตกใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วผมก็บอกว่า
พอดีมีคนสั่งอาหารให้เอามาส่งยืนยันกับคนที่ถามแบบนั้น
หลังจากนั้นค่ะก็ขับไปเรื่อยวนอยู่ในวัดนั่นแหละ
ทางเริ่มมืดเริ่มเปลี่ยวไม่มีคนเลยเพราะว่าช่วงที่สั่งเป็นกลางคืน
พอมาถึงหน้าสาราสามสิบเอ็ดเขาก็หาเจอนะ
ก็ทักลูกค้ากลับไปในแอป โทรกลับไปอีกไม่มีคนรับค่ะ
ไม่มีการตอบกลับยืนรออยู่แบบนั้นยี่สิบนาที
ไร้วี่แววคนมารับอาหารก็เลยตัดสินใจยกเลิกงานนี้
เอาอาหารกลับมาเองแต่เขาบอกว่าเขาเสียเวลายืนรอไง
เสียเวลาไปสั่งของให้ด้วยคนหรือผีที่สั่ง
คนน่ากลัวกว่าผีอีกหลอกกันเก่งจังเขาบอกแบบนี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่โพสต์เรื่องนี้เอาไว้พี่แกฟู้ดชื่อว่า
คุณชวานกุลจันแสงเขาระบุแบบนี้ด้วยนะ
เขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าลูกค้าคนที่ซื้อไป
ที่สั่งไปเนี่ยชื่อว่าพาคินสั่งน้ำเต้าหวยน้ำขิง
บัวลอยน้ำขิงน้ำเต้าหู้อะไรต่างน้ำรากบัว
นัดให้ส่งที่ศาลาสวดศพสามสิบเอ็ดวัดธาตุทอง

ผมยืนอยู่ประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงได้ครับ

ผมก็ไม่รู้จะไปคุยกับใครไม่รู้จะไปถามใครในนั้นเลย
ก็ไม่อยากให้เขาแบบไปแกล้งคนที่ทำมาหากินนะครับ
เพราะมันเสียเวลาบางทีเราเอาเวลาตรงนี้ไป รับส่งตัวอื่น

อย่างนี้เราไปเสียเวลาโดยที่เราไม่ได้อะไรเลย
ค่าส่งเราก็ไม่ได้เราได้แค่ค่าอาหารคืนอย่างเดียว
หาคำตอบให้รู้แค่ชื่อพาคินพาคิน ลงพื้นที่ไปเลยค่ะ ไปที่วัดท่าทองศาลาสวดศพสามสิบเอ็ดนะคะ ไปเจอจริงๆค่ะ พระมหาภาคินอภินันโทค่ะ เป็นพระนะคะ คนสั่งเนี่ยนะคะ ในคืนวันนั้น ยอมรับค่ะอาตมาสั่งเอง สั่งเต้าหวยน้ำขิงไป ให้แกร็บมาส่ง ส่วนสาเหตุที่ท่านไม่ออกมารับล่ะเพราะอะไรท่าน
ท่านบอกท่านติดธุระแต่พอเสร็จธุระแล้วเช็คดูนะเช็คดู
พบว่าอาหารที่สั่งมันถูกยกเลิกไปแล้วแล้วก็ไม่รู้จะตามที่ไหน
พนักงานคนนี้ที่มาส่งอาหารให้เนี่ยแล้วก็เพิ่งจะมาทราบข่าวอีกที
ก็เขามีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวค่ะโทรติดต่อไปหาแกรปให้ท่านพูดคุย
หมายถึงพี่แกรปคนเมื่อสักครู่คุณชวานกุลเนี่ยนะคะ
ให้ทั้งสองคนพูดคุยกันซิ พระพาคินค่ะขอโทษแกรบ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอัตมาโอนค่าเสียหายไปให้นะ
แต่พี่แกรปเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับหลวงพี่
เพราะว่าบริษัทออกค่าอาหารให้เรียบร้อยแล้ว
แต่ในวันนั้นที่ผมไปให้บริการหลวงพี่เนี่ย
ผมไม่ได้รับค่าบริการเพราะออเดอร์มันแคนเซิลไป
ท่านก็เลยยืนยันว่างั้นเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวอัตมาโอนค่าบริการไปให้
พี่แกรปก็บอกอีกว่าไม่เป็นไรครับงั้นเอาอย่างนี้ละกันค่ะ
บริการที่หลวงพี่จะโอนให้ผมผมฝากหลวงพี่ทำบุญไปในคราวเดียวกัน
ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ
ก็ใจบุญนะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะแต่ดูข่าวนี้แล้ว
คุณกรุณาเอามือถือติดตัวไว้ด้วยเพราะเขาจะแจ้งตลอดเวลาว่า
ถึงไหนอย่างไรเวลาเขาติดต่อกลับมาแล้ว
จะได้ติดต่อกันได้นะคะ อ่า มันจะได้ไม่พลาดกัน